เรื่องที่บอกเอาไว้ว่ามันมีหลุมหลุมหนึ่ง

ใหญ่จริงอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

คนขี่มอเตอร์ไซค์ตกลงไปในหลุม

รถน้องเคอรี่นะครับมามืด
ไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีถนนพังนะครับ เนี่ยลงไหมที่
เห็นเนี่ยคันที่สองแล้วครับเนี่ยที่ลงเนี่ยเนี่ยคัน
เคอรี่เนี่ย เนี่ยครับคันนี้นะครับ ซ่อมไม่ซ่อมให้มันดีๆนะครับ
รถก็ติดด้วยช่วงค่ำ โอ้โหคุณนัทธนันนี่คือหลุม
อยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยว จริงคือหลุมอย่างนี้เลย
นะแล้วถ้าใหญ่ขนาดนี้ทำไมมันไม่มีอะไรมากั้นดิ
ฉันนับดูเห็นกรวยมีกรวยสีส้มอยู่สี่อันไม่
ได้มีแบรีเออร์ไม่ได้มีแบบว่าอะไรมากั้นมีป้าย
บอกทางมีสัญญาณไฟอะไรเลยเหรอ ไม่มีค่ะอ่าอันนี้ถาม
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ตรงบริเวณทางคู่ขนานถนนพะหนโยธิน
มันเป็นตรงทางก่อนเข้าบ้านเอื้ออาทรเชียงรากน้อย
นะคะที่อำเภอบางปะอินนะคะพระนครศรีอยุธยาทีนี้
เนี่ยคุณผู้ชมหลุมที่เห็นเนี่ยเขาบอกว่าจริงมันมี
การแก้ไขมาหลายครั้งแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นการแก้
เอายางมาตอยมาซ่อมแซมปรับปรุงแต่มันแค่ชั่วคราวอะ
แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะซ่อมแซมได้จริงจริงเขาบอกว่า
ที่สำคัญเหมือนอย่างที่คุณอริยาสงสัยทำไมไม่มีป้าย
บอกให้มันชัดเจนอันตรายมากๆล่าสุดค่ะเกิดขึ้นกับ
พังตัวเองเนี่ยบาดเจ็บอีกต่างหากอันเนี้ยทางเพจอยาก
อยากจะวอนขอหน่วยงานเนี่ยที่เกี่ยวข้องมารับผิดชอบ
แก้ไขหน่อยค่ะอย่าต้องให้เกิดอันตรายซ้ำอีกเลยนะคะ